มาพร้อมกันกับคุณทศพรโสพลเสถียรสุขนะครับ
ผู้จัดการภาคนครหลวงหกจากธนาคารกรุงเทพ
ติดตามการวิเคราะห์พร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับคุณก๊อฟสวัสดีครับพี่ทศ ครับ สวัสดีครับ
วันนี้เช้านี้ก็โอ้โห ชุ่มฉ่ำด้วยฝน ชุ่มฉ่ำ
ทั่วกรุงเทพนะ นะครับรถติดไหมพี่ ใช่ครับ เขาบอกเขาบอกจะหนาวอู้ติดติดมากติดมาก
ต้องบอกว่าติดมากๆเลยนะครับ แล้วก็เราก็เป็นกำลังใจให้นะครับ
ก็ก็เป็นกำลังใจให้นะครับค่อยๆไปนะครับเดี๋ยวคงถึงนะครับ
มาติดตามเรื่องเศรษฐกิจและการลงทุนกันนะครับ
ตลาดหุ้นไทยพยายามที่จะยืนเหนือ หนึ่งพันแปดร้อย จุดให้ได้
ในช่วงสัปดาห์นี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นปีที่ค่อนข้างดีนะ
เพราะตลาดหุ้นไทยนี่ทำ new high ในรอบผมเชื่อว่า high สุดๆ
เพราะว่ารอบเมื่อเมื่อก่อนเราเกิดวิกฤตเนี่ยคือ

แต่ว่ายังยืนปิดไม่ได้นะครับก็ยังขึ้นไปแตะในช่วงแค่ระหว่างวันเท่านั้นเอง
ดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ที่ตลาดยังคาดหวังอยู่ว่าวันไหนนะ

เราจะยืนปิดที่ระดับเกิน หนึ่งพันแปดร้อย จุดนะครับ
ก็เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยที่ปิด ปรับตัวลงมานิดหน่อยนะครับ

ชาติเนี่ยขายหุ้นออกมาบางส่วนนะนะครับจริงๆวันก่อนก็ขายค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่า
แต่ที่น่าแปลกอัตราแรกเปลี่ยนก็ยังแข็งค่าอยู่
ใช่ คือจริงๆแล้วต้องบอกว่าเมื่อวันก่อนเนี่ย
บาทเนี่ยแข็งไปถึง สามสิบสองจุดเกือบเกือบหนึ่งกว่าๆเลยนะ
แล้วก็เมื่อวานเนี่ยเริ่มมีแรงซื้อกลับเข้ามาบ้าง นะครับครับ
วันนี้เนี่ยก็ขึ้นมาอยู่แถวๆประมาณ สามสิบสองจุดสอง กว่าๆ
นะครับ ก็ถือว่าเป็น ไปดูต่างประเทศก่อนละกันนะครับจริงๆอัตราเงินบาทหรืออัตราแลกเปลี่ยนที่แข็งค่าขึ้น
เนี่ย จริงๆมันทั่วทั่วโลกใช่ไหม ครับ ใช่จริง ๆ แล้วเนี่ยต้องบอกว่าวันเนี้ยโดยรวม
ปอนด์ของอังกฤษเนี่ยแต่ว่ายกเว้นเงินเยนเท่านั้นเองที่ที่ดูดอลลาร์จะอ่อนค่าไปนิดหน่อยนะ
นะครับแต่ว่าตัวยุโรปเองเนี่ยวันนี้ได้รับอนุสงส์จากตัวดอลลาร์
เนื่องจากว่าเมื่อคืนเนี่ยตัวผลตอบแทนพันธบัตร สิบ ปีของสหรัฐอเมริกาเนี่ย

เนื่องจากว่าเมื่อถ้าจำกันได้เนี่ยตั้งแต่ปลายปีถึงต้นปีมาเนี่ย
เส้นผลตอบแทนของสหรัฐอเมริกาพันธบัตรสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันค่อนข้างแฟลต
ผลตอบแทนสั้นๆกับผลตอบแทนยาวๆเนี่ยมันแคบขึ้นเรื่อยๆ

ซึ่งมันผิดปกติ เอาง่ายเราผิดปกติตามตาม ตามหลักตลาดปกติ อืม ใช่
นะดังนั้นพอพอต่อตัวยาวๆเนี่ยดอกเบี้ยมันต่ำเกินความเป็นจริง

พอสูงขึ้นปุ๊บถึงจังหวะหนึ่งเนี่ยทุกคนก็ขายทำกำไรออกมาด้วย
อันนั้นก็เลยวันนี้ก็เลยทำให้ตัวพันธบัตรเนี่ยตัว สิบ ปีเนี่ย

ก็เลยทำให้ทุกคนก็หันกลับเข้าไป long ดอลลาร์เพราะว่าเชื่อว่าตัวเฟด
ใช่อันนี้ต้องรอประทานธนาคารกลางศาลัยออนหลักคุณใหม่

เปลี่ยนจากผู้หญิงเป็นผู้ชายคงต้องดูแล้วล่ะว่าเป็นยังไงบ้างนะนะครับ
แต่ส่งผลให้ทางดาวโจรนะครับเมื่อวานนี้ทำให้ดาวโจรนี้บวกไป หนึ่งร้อยสอง จุดนะครับ
ปิดที่ สองหมื่นห้าพันสามร้อยแปดสิบห้า จุด ก็ถือว่าเป็นจุดสูงสุดของดาวโจนส์เหมือนกันนะ นะครับ ใช่
แต่เช้านี้กลับข้างกันกับตลาดนิเกอินะครับหรือทางญี่ปุ่น
ก็เช้านี้เปิดมาปิดลบเอ่อเปิดลบนิดหน่อยนะครับ ลบประมาณ หกสิบแปด จุด หรือ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด จุดแล้ว อืมก็
คือไม่ไม่ใส่เงินไปเยอะละนะครับ
แต่ทางยุโรปรู้สึกว่ายังทรงๆอยู่นะครับ

ก็ดูแล้วคนน่าจะมีกำลีกำไรจากการปรับตัวสูงขึ้นของทางตลาดหุ้น
ก็เติบโตขึ้นมาต่อเนื่องนะครับดังนั้นเนี่ยช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงพักตัว แล้วก็รอข่าวดีต่างๆที่จะเพิ่มขึ้นถูกไหมคุณเอฟอ่า อืม ครับผมเพราะ ฉะนั้นในการลงทุนในตลาดหุ้นไทยเนี่ยทุกคนบอกว่าโอ้โหตลาดหุ้นปรับตัวขึ้นมาสูงแต่จริงๆเนี่ยการ อืม
เปลี่ยนแปลงของยุคสังคมก็สำคัญเหมือนกัน
เพราะอย่างที่บอกว่าเงินเฟ้อที่อยู่ระดับต่ำ
เงินยังมีทั่วโลกอยู่นะครับ

หรือว่าเงินฝากมันค่อนข้างต่ำ

คุณเนทก็เตรียมตัวเลขเศรษฐกิจออกมา
นะครับ ให้ท่านผู้ ชมดู อ่าครับผมมาดู กันหน่อยมาดูแนวโน้มเศรษฐกิจปีนี้ นะครับ

เพราะว่าทุกคนมองว่าตลาดหุ้นขึ้นสูง
แต่ถามว่าแพงจริงในตลาดหุ้นเนี่ย

ซึ่งบริษัทส่วนใหญ่ที่อยู่ในตลาดหุ้น

ดังนั้นเนี่ยวันนี้ตัวเลขที่คุณเนทเอามาโชว์เนี่ยโอ้โห

หกสิบ เนี่ย คาดการณ์อยู่ประมาณ สามจุดเก้า คาดการณ์

เรา เติบโตได้ สองจุดเก้า เลยนะนะครับ ครับผม

เนื่องจากว่าการลงทุนภาคเอกชน
ทำให้บริษัทต่างๆก็เริ่มมีกำไรกำไร
นะครับแล้วก็น่าจะมีเงินปันผลกลับคืนมา

นี่คือจุดหนึ่งเลยนะที่ทำให้

เงินเฟ้อก็ดูแล้วอย่างปีก่อน
ปี สองห้าห้าเก้า เนี่ยอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสอง นะครับ
ก็ปรับตัวสูงขึ้นและปีนี้เนี่ย

บ้านเนี่ยจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นนะครับก็คือมีกำลังในการซื้อมาก

อยากให้ทุกคนดูก็คือการลงทุนภาคเอกชน การส่งออกนะครับ
ที่เติบโตขึ้นนะครับและรวมถึงพวกเราเอง
การบริโภคภาคเอกชนที่ยังคงทรงตัวอยู่ได้
อันนี้เป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะครับ
แล้วก็ปัจจัยที่สนับสนุนและปัจจัยเสี่ยงนะครับ
ก็มีทั้งดีก็ต้องมีความเสี่ยงบ้าง ใช่นะครับเอา

คือไม่ใช่แค่ประเทศไทย มันทั่วโลก ใช่

เพราะจริงๆโลกมันดี ด้วยนะครับใช่ นะครับ

เพราะฉะนั้นเป็นไปตามทั่วโลกนะครับ นะครับ

ก็ปรับตัวสูงขึ้นเอกชนสูงขึ้นรัฐก็สูงขึ้น
จะเริ่มเห็นอะไรมากขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไป
ไปก็คือการจ้างงานกับรายได้ของประชาชนสูงขึ้น
ใช่ นะครับนี่คือหลักๆเลยที่จะส่งผล
นี่คือปัจจัยดี ปัจจัยเสี่ยงล่ะคุณเนท
ปัจจัยเสี่ยงก็จะมีการลดลงของแรงขับเคลื่อนทางการภาคเกษตรหน่อยนะครับ
ตัวนี้เป็นเรื่องของโลกเลย ความเสี่ยงในความผันผวน
ทางด้าน การเงิน ที่ไหลไปไหลมานี่แหละ นะครับ เศรษฐกิจโลกอ่า ใช่ ใช่นะครับ
สุดท้ายผมอยากให้ดูแผนสุดท้ายเลยละกัน
นะนะ เดี๋ยวจะ ไม่มี เวลาแล้ว อ่า โอเค เมื่อ กี้คุยถึงเรื่องเอกชนละอาจจะไม่ เห็น ภาพนะว่าเอกชนทำอะไรบ้าง
นะครับ การลงทุนของเขาภาครัฐนี่เต็มไปหมดนะโดยส่วนใหญ่เป็นเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน
ที่แถวระยองนะครับ แถวภาคตะวันออกนะครับ
สำคัญเลยมีทั้งระยะสั้นระยะกลางระยะยาวนะคุณเน็ตนะ นะครับใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นทำถนนระยะยาวก็เรื่องของการทำท่าเรือ
ระยะยาวระยะกลางทำท่าเรือระยะยาวนี่คือรถไฟ speed train เลย นะโอ้โห
เพราะฉะนั้นแสดงว่ารัฐบาลนี่ลงทุนค่อนข้างเยอะ ก็ต้องเกิดการจ้างงานตามมา ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ครับ
ก็เป็นตัวช่วยให้ปีหน้าไอ้ปีนี้ปีนี้เราก็เชื่อว่าเศรษฐกิจจะดีขึ้นนะครับ
ก็รอลุ้นต่อไปว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้เนี่ยจะสำเร็จได้ตามนโยบายหรือตามแผนงานของทางรัฐบาลหรือเปล่า
ขอบคุณนะครับพี่รถขอส่งคืนให้คุณก๊อฟที่ห้องส่งเลยครับ ครับผม
ครับขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะครับสำหรับคำแนะนำในช่วงเช้าวันนี้ครับ